ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเหตุการณ์เศร้านะคะ
คนในครอบครัวบอกว่าทำใจไม่ได้จริงลูกชายอายุ
บวชได้แค่เจ็ดวันผูกคอตาย
คือคุณปู่จะไปทำบุญแล้วก็ไม่เจอพระหลาน
ปรากฏว่าไปเห็นว่ายืนอยู่ที่หน้าต่าง
คิดว่าทำกรรมฐานปู่เดินไปจับไหล่ปุ๊บ
ตัวแข็งลิ้นจุกปากอยู่อะ
แล้วสิ่งที่ใช้ผูกคอค่ะคือสายประคด
เอามารัดไว้ที่คอผูกคออยู่ที่หน้าต่างแบบนี้
สายประคดก็สายรัดเอวของพระสงฆ์นะฮะ
ตำรวจภูทรสว่างอารมณ์ไปตรวจสอบนะคะ
พระลูกวัดใช้เชือกผูกคอมรณภาพคากุฏิเลยค่ะ
ที่วัดทุ่งสงบตำบลไผ่เขียว
อำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี
พระที่ใช้ประโคตผูกคอมรณภาพชื่อว่าพระจรัญชิตอายุยี่สิบปีค่ะ
จากการสอบสวนคุณปู่ของพระจรรย์ชิตนะคะ
คุณปู่อาบปากเกร็ดอายุเจ็ดสิบแล้ว
คุณปู่บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็เป็นวันพระ
ไปทำบุญตักบาทที่วัดแต่ไม่เห็นพระจรรย์ชิต
ออกมาฉันพระทหารเช้าก็เลยไปตามที่กุฏิ
พอเปิดเข้าไปเห็นพระจรรย์ชิตเหมือนกับยืนอยู่ที่หน้าต่าง
คุณปู่บอกว่าคิดว่ากำลังทำกรรมฐาน
ก็เดินไปใกล้ปู่จับไหล่เลย
พอจับไหล่ปุ๊บปู่โอ้โหช็อกเลยนะคะ
เพราะว่าพระจรรย์ชิตคือตัวแข็งลิ้นจุกปาก
สายประคดรัดคออยู่
ก็เลยรีบวิ่งไปบอกเจ้าอาวาสแล้วก็ไปบอกชาวบ้าน
คุณปู่บอกว่าไม่คาดคิดว่าพระจรรย์ชิตจะมาคิดสั้นแบบนี้

ก่อนหน้านี้เคยบ่นให้ฟังว่าจำวัดที่วัดหนองแขวนกูบเป็นวัดที่อุปสมบทไม่ได้
เพราะมีผู้หญิงมานั่งเฝ้าทั้งคืน
ก็เชื่อว่าอาจจะเป็นดวงวิญญาณที่วัด
เพราะกุฏิที่พระจรรย์ชิตอยู่มีเสาตะเคียนตกน้ำมัน
พระกับชาวบ้านเคยเห็นเหมือนกัน
เห็นผู้หญิงมาวนเวียนอยู่ที่เสา
ก็หลังจากพระจรรย์ชิตจำวัดที่วัดหนองขวัญกุบได้สามวัน
ก็ตัดสินใจเดินเท้าสิบกิโลนะคะ
ย้ายมาจำวัดที่เนี่ยที่วัดทุ่งสงบอะค่ะ
แล้วก็มาผูกคอมรณภาพอยู่ที่วัดแห่งนี้
เห็นหลานไม่พูดก็เลยเดินเข้ามา
ท่านไม่ไม่ไปแล้วผมมาตบไหล่อ้าว

แข็งหมดเงินไปดูโน่นโอ้โห

ไปออกไปบอกทายกตรงนี้ข้างนอกเนี่ย
คงจะเครียดปัญหาครอบครัวด้วย มันงั้น เออใช่ น่าจะรู้ว่าบ้านจะโดน คือรู้แค่ว่าอยู่วัดนู้นไม่ได้ ใช่
ก็ย้ายมาผมก็มา
เก็บมากวาดอะไรเนี่ย แต่เขาบอกว่าเขาอยู่ไม่ได้ เออเขาอยู่ไม่ได้
ก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะเนี่ยนะ
แต่เขาก็เล่าให้ฟังบอกมันมีคนมานั่งอยู่ประตูว่างั้น

เดินทางไปที่วัดแรกก่อนนะคะ
ก่อนที่พระจรรย์ชิตจะมาที่วัดทุ่งสงบพระจรรย์
ไปจำวัดอยู่ที่วัดหนองแขวนกูบที่คุณ
บอกว่ามีเสาตะเคียนตกน้ำมันแล้วเหมือนกับมีวิญญาณผู้หญิงอยู่ที่นั่น
ครับทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับท่านเจ้าอาวาสนะคะ
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่ากุฏิที่พระจรรย์ชิตจำวัดอยู่
มีเสาตะเคียนตกน้ำมันจริงเคยมีอาถรรพ์จริง
เสาต้นนี้ล่ะค่ะเดี๋ยวให้ท่านเจ้าอาวาสวัดเล่าให้ฟังค่ะ
คนที่เขามาดีด ในวัดเนี่ยคือในขณะที่ดีดอยู่
เขาบอกว่าเขาเขาเห็นว่ามีผู้หญิงชุดสีแดงนะฮะ
อันนี้คือความเชื่อของเขาคือเขาเห็นว่าสาราเนี่ยมันดึงไม่ขึ้น
ระหว่างที่เขาชักลอกเนี่ยมันดึงไม่ขึ้น
เมื่อมันดึงไม่ขึ้นเขาก็เลยบอกว่ามีผู้หญิงอะ นะ
ซึ่งใส่ชุดสีแดงยืนอยู่บนสาราแล้วบอกว่าอ่า
เขาให้ไปจุดบอกให้ลงก่อนหรืออะไรก่อนจะทำพิธียก
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งสาราฝั่งนู้นก็จะยกกันเสร็จแล้ว
เหลือฝั่งนี้ที่ยกไม่ขึ้นทำไงก็ได้ไม่ไม่ขึ้น
ก็เลยไปจุดอ่าก็เลยให้อัตมาไปจุดทูปบอกจุดบอกก็คืออะ
ในความเชื่อของเขาเราก็จุดจุดจุดให้จุดเสร็จแล้ว
ในความที่นั่นเสร็จ ช่างทั้งหมดดึงพร้อมกัน
ดึงขึ้นนะพระเนรนี่ที่รุ่นรุ่นก่อนเนี่ยเนรมา
รุ่นก่อนที่อาตมาภาพจะมาอยู่เนี่ย มา ญาติโยมทั้งหลายเนี่ย
เขาก็มาบอกกันว่าสาราห้องเนี้ยนะห้องเนี้ยอ่า
เคยมีเสาน้ำมันตกเสาตกน้ำมัน
แล้ว อ่าเขาไม่ให้อยู่ อืมก็ พระท่านก็จำวัดได้แป๊บเดียว
ก็เดินเท้าไปที่วัดทุ่งสงบแล้วก็สุดท้ายมาผูกคอมรณภาพอยู่ที่วัดทุ่งสงบนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับอะไรหรือเปล่า
หลายคนก็คิดแบบนั้นไงว่าเป็นเหตุทำให้ไปผูกคอมรณภาพไหม
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยค่ะแม่คุณแม่ประนอมนะคะ
เล่าให้ฟังว่าก่อนที่พระจรรย์ชิตจะบวชเนี่ยค่ะเคยทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
เป็นลูกจ้างยกของอยู่ที่เมืองทองธานีเวลามีการจัดงานจัดอะไรแบบนี้
ค่าจ้างวันละสองร้อยไม่มีครอบครัวทำงานเก็บเงินได้ก็ส่งมาให้ที่บ้าน
เป็นลูกที่ดีแต่หลังไม่พูดไม่จาคาดว่าเครียดค่ะ
ก็เลยคาดว่าสาเหตุที่ผูกคอมรณภาพเนี่ยอาจจะเป็นเพราะความเครียดมากกว่า
เพราะเมื่อหลายปีก่อนนะคะพ่อของพระจรรย์ชิตนะคะ
ออกรถกระบะไปรับจ้างขนของที่กรุงเทพเกิดอุบัติเหตุรถไปชนกับรถยนต์
บริษัทประกันฟ้องเรียกค่าเสียหายจากพ่อของพระจรรย์ชิตเนี่ย
โอ้โหแล้วคดียืดเยื้อทางนั้นเขาก็ขู่ไง
เดี๋ยวจะต้องแบบยึดบ้านยึดอะไรนะเอาไปใช้หนี้อะไรแบบนี้
คาดว่านี่แหละน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้พระจรรย์ชิตเครียดผูกคอมรณภาพนะคะ
รู้เพราะเขาอยู่ในโลก กว้างกว่าเราหน่อยนึง แต่เรามันอยู่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย มีเรื่องอะไรพ่อแม่ก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะ ขึ้นศาลขึ้นอะไรก็ก็ไม่เป็นเงี้ยอยู่กันอย่างเงี้ย มีก็กิน ไม่มีก็
ก็คงใจหายเหมือนกันนะโดนยึดบ้านอะไร
ถ้าเรามีลูกอยู่ก็ดีกว่าดีกว่า
ใช่เอาลูกเราไว้ดีกว่า มันตั้งหลายปีแล้วตั้งแต่แฟนโดนรถชน
รถชนเข้ารถก็โดนยึดไปหมดแล้วอะแล้วมา เป็นหนี้เขาอย่างเงี้ย
คุณพ่อค่ะคุณพ่อเสาก็ยอมรับว่าครอบครัวลำบากมากจริง
วันที่ลูกชายบวชไม่มีเงินสักบาทนะคะ
รับว่าก็กลัวโดนยึดบ้านยึดที่ดินเหมือนกัน
กลัวไม่มีที่อยู่ก็สาเหตุที่พ่อไปขับรถชนแล้วก็ถูกเรียกค่าเสียหายเนี่ยค่ะ
แต่ถ้าคิดไม่ถึงว่ามันจะ เกิดเร็วขนาดนี้
แต่เขาไม่เคยเล่าปัญหาอะไรให้ฟัง
เล่าเลยครับถามก็ไม่บอกไม่เป็นอะไรไม่ยังไงบอก
บอกพ่อกับแม่ปรึกษาได้ทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับลูกนะ
ก็ถามมัน ตรงเลยเปิดปกคุยกันเลย
ทุกเรื่องเขาก็ไม่ยอมพูดไม่มีอะไรพ่อ
ก็ปรึกษาน้องชายน้องชายมันอยู่ที่ ท่าตะโก
น้องชายมาบวชนะ สาเอาเอกสารให้มันดูว่าเออเดี๋ยวผม

มันก็เอาเอกสารไปศึกษาดูครับ

ให้ช่วยเคลียร์ทางบริษัทเปล่า
ให้ระงับการซื้อขายอะไรไว้ก่อน
คือว่าให้ผมส่งเป็นเดือนหรือว่าเดือนละเท่าไหร่ก็ เท่าที่ผมทำได้
ทางครอบครัวก็เลยบอกว่าการสูญเสียพระจรรย์ชิตเหมือนชีวิตไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ
เพราะว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวบ้านก็จะมาโดนยึดอีก
ศพของพระจรรย์ชิตทางญาติมีพิธีชาปนกิจในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ

ทางครอบครัวก็เลยบอกว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือครอบครัวหน่อยทั้งพ่อทั้งแม่ค่ะ
ไอ้ที่สู้กันเรื่องคดีถูกฟ้องร้องที่ขับรถไปชนเขาถูกเรียกค่าเสียหายเยอะเลย